ไปดูเรื่องของการแหกด่านกันหน่อยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถแหกด่านตรวจค่ะ

ไล่ตามกันอยู่เกือบชั่วโมงนึงนะคะ
สุดท้ายก็จับตัวได้ถามว่าทำไมต้องหนี
เขาสารภาพบอกว่าเพิ่งจะเสพไอซ์มาก็เลยกลัวโดนจับค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพขณะที่ตำรวจโรงพักเสม็ดกำลังตรวจค้นรถเก๋ง
มีนายวันดิตจิตชัยสงฆ์วัยสามสิบเก้าปีเป็นคนขับรถนะคะ

จังหวะขับมาเนี่ยไปเจอด่านตรวจจราจรที่หน้าสวนหลวงรเก้าที่จังหวัดชลบุรี เลยหนีแหกด่านออกมาเลยค่ะตำรวจกว่าสิบนายก็ไล่ติดตามเลยสุดท้ายไปจับได้ที่หน้าร้านคิมพาณิชย์ในตำบล
เบื้องต้นค้นรถแล้วค้นตัวแล้วไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมายค่ะ
ก็เอารถไปค้นต่อที่โรงพักนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาขับรถมาจากอำเภอศรีราชา
จะมาทำธุระในตัวเมืองชนบุรีแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน
เจอด่านตรวจตกใจค่ะตำรวจก็ถามเจอด่านตรวจทำไมต้องตกใจด้วยอะ อืม
มันก็ยิ่งมีพอตกใจมันก็ยิ่งมีพิรุธไง
ใช่ไหมก็เพิ่งเสพไอซ์มาก็เลยทำตัวไม่ถูกเลย
ตื่นเลยว่าเจอตำรวจยังไงจะมีพิรุธไหม
หนีเลยละกันเอา แน่นอนถ้าหนีตำรวจเขาก็ต้องไล่จับละค่ะ อืม
สุดท้ายเขาบอกว่าเขาบอกเลยนะว่าเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
มากกว่านี้ มีแค่นี้คือคือเสพไอซ์และหนีด่าน มีแค่นี้
นะคะดาบตำรวจบัญชาคำบุภาผู้บังคับหมู่งานจราจรโรงพักเสม็ดก็บอกว่า
รถคันนี้ก็เรียกขอดูใบขับขี่แต่คนขับเร่งเครื่องหนีไปเลย
แล้วก็เลี้ยวไปทางแยกพระพลาวนออกพงเจริญไปทางหมู่บ้านริมทะเล
ถนนพระยาสัจจาก็ไล่ติดตามกันจนสามารถรวบตัวและบังคับให้ลง
จากรถได้ก็จับตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแล้วนะคะ อืม